เพื่อรับฟังผลงานของทัพนักกีฬาไทย

มีการประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย
โดยมีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
วาระสำคัญก็คือการรับทราบผลการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบ
เมื่อ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
นักกีฬาไทยส่งเข้าร่วมทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ
จำนวน ห้าสิบเอ็ด ชนิดกีฬา รวม ห้าสิบ สมาคมนะครับ
ส่งแข่งขันจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสาม รายการทำได้ เก้าสิบสอง เหรียญทอง หนึ่งร้อยสาม เหรียญเงิน
แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามเหรียญทองแดงเป็นอันดับสามนะครับ
ก็ถือว่าอันดับเนี่ยหล่นลงมาอยู่ที่สามก็จริง
แต่เหรียญทองต้องบอกว่าได้มากกว่าสี่เกมครั้งก่อนนะสำหรับไทย
แต่ก็ผิดเป้าไปหน่อยเพราะตั้งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ
ก็สำหรับกีฬาที่ทำผลงานได้สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็มีจำนวน แปด สมาคมกีฬานะครับ
ก็แบ่งเป็นพวกที่ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้จำนวนสิบหกกีฬา
แล้วก็ต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้จำนวน๒๖สมาคมกีฬา
แล้วก็มีชนิดกีฬาที่ไม่ได้เหรียญรางวัลจำนวนหนึ่งสมาคมนะครับ
ก็สำหรับซีเกมครั้งที่ สามสิบ นะครับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะมอบเงินรางวัลให้ไปเนี่ย
ก็มีเหรียญทอง สามแสน บาทเหรียญเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททองแดง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ครั้งนี้ก็มียอดรวมทั้งหมดที่นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาเนี่ยจะ
ได้รับจำนวนเงินไปทั้งสิ้นเนี่ยก็สองร้อยยี่สิบหกกว่าล้านบาทนะไม่ได้พูดจำนวนเต็มแล้วกันก็ประมาณอย่างที่บอกไปนะครับก็แบ่งเป็นให้กับนักกีฬาเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาทนะครับ
แบ่งให้กับสมาคมจำนวน สี่สิบหก ล้านบาท แล้วก็ผู้ฝึกสอนจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านบาท นั่นคือตัวเลขคร่าวๆที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนสมาคมกรีฑานะครับ เป็น สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นสมาคมที่คว้าเหรียญรางวัลมากที่สุด สิบสอง เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดงก็ได้รับเงินรางวัลรวมไปถึง สิบแปด ล้านกว่าบาทเลยนะครับ